กลับมาช่วงนี้นะครับดูข่าวสารในแวดวงบันเทิงกันหน่อย
เป็นข่าวของนางเอกสาวชื่อดังเจนี่เทียนโพสุวรรณ
ก็หลังจากที่ได้เลิกรากับอดีตสามีแต่งงานไปเมื่อปีห้าหกนะฮะ
เลิกไปเมื่อห้าเจ็ดกับคุณชนสวัสดิอัศวะเหมเนี่ย
คนก็จับตาดูว่าเออคุณเจนี่จะมีรักครั้งใหม่
ไหมจะแต่งงานอีกหรือเปล่าอะไรยังไง
เพราะว่าด้วยวัยสามสิบหกปีณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่ายังสวยอยู่
ค่ะดิฉันก็สามสิบเก้าก็ยังสวยค่ะ
คุณเขียนมาสอนนี่ผมยกขึ้นหิ้งไปนานแล้วฮะ

ทีนี้ผู้ชายพ่อหนุ่มคนนี้ใช่ไหมคุณเดี๋ยวมาสอนที่ใส่หมวกเนี่ย

ว่ากันว่าเป็นแฟนนุ่มเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณเจนี่

เขาเป็นนุ่มรุ่นน้องแล้วเขาก็ออกกำลังกายด้วยกัน

น้องผู้ชายหุ่นดีมากเขาออกกำลังกายด้วยกันตลอด

ก็เลยว่ากันว่าเออปลูกต้นรักครั้งใหม่กันแล้ว
ถึงขั้นจะแต่งงแต่งงานด้วยซ้ำนะครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่ามิกกี้อายุยี่สิบกว่า
ข่าวล่าสุดนะครับที่ว่าลือกันเนี่ยนะครับว่าเจนี่นางเอกชื่อดังของเมืองไทยเจนี่เทียนโพสุวรรณจะแต่งงานกับแฟนหนุ่มไฮโซรุ่นน้องนามว่ามิกกี้ตกลงมีแหล่งข่าวนะครับเปิดเผยกับ ทีมข่าวบันเทิงของไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่างานแต่งงานจะมีขึ้นจริงนะ

แม้ว่าทั้งสองคนจะยังไม่ได้ออกมายืนยันแบบโอ้โหว่าโอ้โหผมแถลงข่าวว่าเราจะแต่งงานกันเนี่ยแต่แหล่งข่าวยืนยันว่าจะแต่งงานกันจริงๆและงานแต่งจะมีขึ้น ในวันที่สิบแปดตุลาคมนี้

ถึงขั้นระบุวันเลยนะครับ
จะจัดพิธีที่โรงแรมหรูในกรุงเทพแล้วจะไป ฮันนีมูลที่เกาะสมุยแบบส่วนตัวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
แหล่งข่าวยังบอกกับทีมข่าวบันเทิงของไทยรัฐทีวีว่า เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจนี่กับแฟนหนุ่มมิกกี้ จะไปวัดตัวตัดชุดวิวา
ชุดวิวานี่โอ้โหแหล่งข่าวนี่แบบว่าถึงขนาดรู้เลยว่าคอนเซ็ปต์ชุดวิวาเป็นยังไง
แบบเรียบเก๋ตัดกับแบรนด์ชื่อดัง
ดังแบบดังสุดเลยของชุดในตอนนี้นะครับ
แล้วงานแต่งงานครั้งนี้อาจจะไม่ได้เชิญสื่อกันอย่างเอิกเกริกตามสไตล์ของเจนี่

พอแหล่งข่าวให้ข้อมูลมาแบบนี้เนี่ยไทยรัฐบันเทิงก็ติดต่อคุณแม่ของคุณเจนนี่นะคะ
อยากรู้ไงว่ามันลือหรือมันจริงหรือมันยังไงคะคุณแม่ติดต่อไม่ได้ค่ะ
ส่วนไฮโซมิกกี้ก็ให้สัมภาษณ์ผ่านไทยรัฐออนไลน์นะคะ
บอกว่าโอ้โหข่าวเนี่ยนักข่าวรู้เยอะกว่าตัวผมเองอีกไปรู้กันมาจากไหน
ก็ถามย้ำไปว่าตกลงมันจริงไหมเจ้าตัวก็หัวเราะค่ะ
ก็บอกแค่ว่าก็ว่ากันไปวันต่อวันดีกว่าเนี่ยนะคะ
ก็หัวเราะอย่างเดียวหัวเราะอารมณ์ดีตอบสั้นแค่นี้ค่ะ
ส่วนคุณเจนนี่เองเนี่ยก็เพิ่งเปิดใจกับสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
ว่าจะแต่งงานรอบสองจริงหรือเปล่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองคุณผู้ชมค่ะ
เธอก็บอกกับนักข่าวว่าให้ใจเย็นยังไม่อยากพูดอะไรตอนนี้
ทุกอย่างแฮปปี้ดีลองย้อนไปฟังดูหน่อยไหม
ว่าเมื่อวันเสาร์คุณเจนนี่ตอบเอาไว้ว่ายังไงค่ะ
เอาจริงนะคือใครที่แบบว่ามีความสุขแล้วไม่อยากบอกเพียงแต่ว่าความสุขของเจนนี่มันเหมือนกับแบบมันมีทั้งคนหวังดี

กับประเด็นขึ้นมาแล้วก็กลับกลายว่าแบบแฟนคลับเจนนี่ก็ต้องมาทะเลาะกับแบบใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเจนตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะคะยังไม่มีอะไร เจนยังไม่ขอ
อบอะไรนะคะใจเย็นค่ะใจเย็น
ทั้งคู่ยังไม่คอนเฟิร์มยังไม่ได้แถลงข่าว
แต่แบบนี้เขาเรียกว่าแม้จะไม่ตอบรับแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ
ใช่ ถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องจริง ปกติคุณเจนนี่จะปฏิเสธไปเลยไงว่ามัน ไม่ใช่ มันไม่ใช่ อืมก็คุณจักรินผู้สื่อข่าวบันเทิงของไทยรัฐบอกว่า แต่งแน่พี่แต่งแน่ ถ้าไม่แต่งนะเดี๋ยว ค่ะ
หนูแต่งเอง คุณจักรินบอกผม เหรอคะเดี๋ยวคุณภาคภูมิเล่าข่าวบันเทิงสนุกนะวันหลังให้ไปเล่า
คุณจักรีน เขาจะให้ผมไปหาเขาหรือเปล่า